ที่เจ้าหน้าที่นั้นยังคงตามไล่ล่าเสียแป้งที่เทือกเขาบรรทัดนะฮะ

เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด หลังจากที่เขาหนีออกมาจากโรงพยาบาล
ในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ

อุปสรรคทั้งเรื่องของสภาพพื้นที่ และสภาพอากาศ ครับ
ทำให้วันนี้ปฏิบัติการยังคว้าน้ำเหลวนะครับ

โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินป่าครับ

เนื่องจากว่าตลอดทั้งวันเนี่ยฝนตกตลอดเลยครับ
หน่วยบินเฮลิคอปเตอร์ก็ต้องถอนกำลังออกไปหมดแล้วนะครับ
เพราะว่าสภาพฝนตกไม่สามารถที่จะขึ้นบินได้
ที่น่าเป็นห่วงก็คือเสบียงอาหารต่างนี่แหละครับ

เพราะปกติเนี่ยเอาขึ้นฮอแล้วก็เอาไปหย่อน

แต่ว่าวันนี้ฮอขึ้นบินไม่ได้อีกหนึ่งวัน

สับเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังพลต่อเนื่อง

เป็นเรือโดยสารในการส่งเสบียงและกำลังพลแทน อืม
ขึ้นฮอไม่ได้ใช้เรือแทนครับ

ต้องนั่งเรือผ่านอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
เพื่อไปยังบริเวณเชิงเขาบรรทัศน์

เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ย่อท้อยังไม่ลดละความพยายาม

นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดวันนี้นะฮะ

เพราะว่าการเดินป่าภาคใต้หน้าฝนเนี่ย
ต้องเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ

ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณด้านล่างแทนครับ ยกเว้นตำรวจบางส่วน
ที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งชำนิชำนาญในการเดินป่า
มีการสับเปลี่ยนกำลังขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัดครับ ในส่วนของกำลังตำรวจชุดภูธร
จังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นชุดคู่รักคู่แค้นกับเสียแป้ง ตามล่าตัวกันมานาน
ตามจับตัวเสียแป้งกันมาก่อนหน้านี้นะฮะหลังจากปฏิบัติหน้าที่บริเวณน้ำตกท่าช้างครบเจ็ดวัน
ผู้บังคับบัญชาสั่งถอนกำลังกลับแล้วครับ
พร้อมสั่งการให้ตำรวจสภ.ป่าพยอมไปปฏิบัติหน้าที่แทน
ทีมข่าวสอบถามเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนครับ
บริเวณเชิงเขาบรรทัศน์ฝั่งพัทธลุงและฝั่งตรังบอกว่า
วันนี้สภาพอากาศปิดฝนตกทั้งวันและมีน้ำป่าหลากหลายจุดด้วยครับพี่
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่นั้นมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด
ตามเส้นทางป่าเขาเพื่อกดดันไล่ล่า
ปิดล้อมล่าตัวเสียแป้งในพื้นที่เขาบรรทัศน์
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดรายหนึ่งนะฮะบอกว่า
การที่ฝนตกหนักในพื้นที่ป่าเขาบรรทัดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างมากครับ
การที่เฮลิคอปเตอร์หยุดบินส่งเสบียงนั้น ในแง่หนึ่งจะเกิดผลกระทบก็คือการส่งเสบียงอาหารอะไรต่างๆให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบาก
แต่อีกด้านหนึ่งเขามองว่าเกิดผลดีกับสัตว์ป่าครับ
พอฮอไม่ได้ขึ้นบินเสียงไม่ดังสัตว์ป่าไม่แตกตื่นตกใจ
เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์ป่าหลายชนิดหลายประเภทด้วยครับ
ค่ะ คือปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยก็มีคนวิเคราะห์กันว่า
คือหนึ่งส่งผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ครับ
สองส่งผลกระทบกับสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าเทือกเขาบรรทัศน์
และสามเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากนะน้องคิง
แต่ว่าทีนี้ค่ะมีการวิเคราะห์กันว่าวันนี้ยังไม่เจอตัวเสียแป้ง
อาจจะเป็นไปได้สามกรณีหนีลงไปแล้วตั้งแต่วันที่ปะทะกันกับเจ้าหน้าที่
เสียชีวิตไปแล้วตอนนี้เสียชีวิตอยู่ในป่า

แต่คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นที่ว่าถ้าเสียแป้งหนีไปแล้ว
ไม่ได้อยู่ในป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
จะไปอยู่ที่ไหน จะไปยังไง มีใครนำทางไหม ครับ อืม
คือมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่าเสียแป้งอาจจะเดินเท้าบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์
ผ่านเขาหัวช้างหมู่บ้านโหลลาแล้วก็ไปลงที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ
เพราะบ้านของเพื่อนเสียแป้งคือในฉุยท่าชมวงอยู่ตรงนั้น
แล้วก็คงหนีออกไปทางมาเลเซีย
ถ้าเป็นเส้นทางนี้จริงน้องคิงคุณผู้ ชมคะครับ
ก็จะถึงอำเภอรัฐภูมิประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังจากยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่บริเวณน้ำตกท่าช้าง
ยิงปะทะกันวันที่ แปด พฤศจิกายนใช่ไหม ครับฮะ
วันน่าจะไปถึงอำเภอรัฐภูมิ ประมาณไม่เกินวันที่สิบ
ป่านนี้ไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าหลบหนีไปแล้วนะคะอืม ครับ
วันนี้ที่อ่างเก็บน้ำในพื้นที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทธลุงที่อยู่ติดกับเขาหัวช้าง
รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์นะคะทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้าน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าจุดที่อยู่ตรงนี้มันคือกลางป่าเลยนะ
กึ่งกลางป่านะคุณผู้ชมคือสามารถไปได้ทั้งจังหวัดสตูล
ทั้งจังหวัดตรัง จุดที่ทีมข่าวอยู่
ถ้าเดินมาจากน้ำตกท่าช้างสองวันค่ะ เพราะไกล เดินอ้อม
แต่ถ้าห่างจากจุดที่นักข่าวอยู่ไปถ้ำภูผาเพชรจังหวัดสตูล ครับ
อันนี้สามชั่วโมงเองเพราะว่าเส้นทางเดินง่าย
มีชาวบ้านชาวมันนี่เขาก็เดินทางเส้นทางนั้นก็เป็นประจำ
แต่ถ้าเดินไปอำเภอมะนังจังหวัดสตูนก็ง่ายเหมือนกัน
สองชั่วโมงเองนะคะ ถ้าเดินไปอำเภอรัตภูมิ
จังหวัดสงขลาอันเนี้ยวันหนึ่งเพราะเส้นทางลำบาก
ไปไปตูนไป ไป เอ้ยไปจังไปจังก็ไปได้ครับ
ถึงฐานนู้นเดินไปก็โก้ใกล้ไปได้โก้ใกล้สั้นเอง ครับ
เส้นทางต้องจุดไหนเดินไกลหรือว่าเท่าไหร่ยังไงบ้างพี่ลองอธิบายกับกว้าง
ถ้าว่าไป ไปจ้านเองไปไปไปไปเกวะกับ ไปทุน
ไปไปลงนี้นะไปลงมานั่งกัน
ถึงแต่ว่าตานี้ ก็มันไปลงที่น้ำตกน้ำตกใต้นั้นเลยว่าเส้นทางไปตรงกล้าลำบากกับ ชาวบ้านก็ไม่ไกลเดินกัน
ไม่ค่อยเดิน อ่าแล้วแล้วส่วนใหญ่ใครจะเดินเส้นทางนั้นกันบ้าง ครับ ครับ
โอ้ปลาหน้าชัดแล้วเนี่ยครับ อืมเนี่ยแต่เอาจริงนะน้องคิงคุณผู้ชมคะ
คือเส้นทางแถวนั้นถ้าไม่ชำนาญถ้าไม่รู้เส้นทางหลงป่าแน่
เมื่อกี้ชาวบ้านเลยบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นนายพรานที่เขาจะใช้เส้นทางเหล่านั้น
เพราะเขาชำนาญเรื่องการเดินป่า ใช่คือคนที่เชี่ยวชาญพื้นที่
หลายคนพูดตรงกันนะว่าถ้าไม่มีคนช่วยนำทางหลงป่าแน่
แล้วการหลงป่าก็คือหลงเดินวนอยู่กับที่อะ อืม
มันเหมือนเหมือนมีเส้นทางใช่ไหมแต่เดินไปเดินมาเอาวนกลับมาที่เดิม
เขาวงกฎใช่ไหม จะเป็นลักษณะหลงป่าแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มีคนที่เชี่ยวชาญพื้นที่ชำนาญเส้นทางช่วยเสียแป้งหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะส่วนที่จังหวัดสตูนทีมข่าวของเราได้คุยกับพรานป่าท่านหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่บ้านราวปลาตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าก็เปิดเผยว่าอยู่
แล้วก็เดินทางเชื่อมต่อไปมาระหว่างบ้านตระบ้านราวปลา สามสิบกว่าปี
ใช้เส้นทางของในพรานจากบ้านราวปลาไปบ้านตระ
ไม่เกินสามชั่วโมง ทีเนี้ยค่ะพอทีมข่าวของเราสอบถามถึงเส้นทางตรงเนี้ย ครับ
รานป่าท่านนี้ก็บอกว่าเส้นทางมันมีมากกว่าสี่เส้นทาง
แต่มีเส้นทางหลักสองเส้นทาง คือเส้นทางที่คอมมิวนิสต์ในสมัยก่อน
และเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านปกติใช้เดินทางก็จะเรียกว่าเส้นทางหลัก
ส่วนเส้นทางรองอันนี้เฉพาะพรานถึงจะรู้
ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าอยู่ตรงไหนอันนี้เฉพาะพรานเท่านั้นเลย
มั่นใจว่าเสียแป้งต้องมีพรานฝีมือดีนำทางค่ะ
ไม่อย่างนั้นวนอยู่ในป่านั่นแหละออกไม่ได้หรอกนะคะ
เพราะว่าพรานป่าจะรู้พาหลบหลีกในเส้นทางลับ
อาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นทางทางหลีกอ้อมได้ สี่ห้าทางแล้วแต่จะออกออกตรงไหนครับ
มันออกไล่หลายทาง จะไปออกเขาน้ำเต้าก็ได้
ออกลาภาก็ได้จะออกมันดังก็ได้แล้วแต่จะไปออกตรงไหน
เส้นทางเนี้ยเจ้าหน้าที่เขารู้หมดไหม ไม่หมดผมว่าไม่หมด
ไม่หมด มันมีเส้นทางหลักเส้นทางรอง ไม่หมด ใช่ใช่ใช่
เส้นทางหลักเส้นทางรอง เส้นทางหลักเส้นทางรองมันเป็นยังไง
เส้นทางหลักก็คือเส้นทางที่คอมมิวนิสต์เขาเดินสมัยก่อน
คือเส้นทางหลัก เส้นทางรองก็คือทางลัดที่เฉพาะผ่านป่าเขาเดิน
อันนี้ผมว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะไม่รู้เพราะมันเป็นทางทางหลีกอ้อมได้
ตามความคิดผมนะผมว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่คนเดียว
ไม่ได้อยู่คนเดียว คิดไหมว่าเขาจะมีปราณฝีมืออยู่ด้วย ใช่ครับ
อันนั้นใช่แต่ว่าผมก็ไม่ไม่การันตีนะครับแต่ผมว่าเสียแป้งไม่ได้อยู่คนเดียว
นี่ไงพรานป่าท่านนี้ยังบอกเลยว่าไอ้เส้นทางรองที่รู้เฉพาะพรานป่า
เจ้าหน้าที่รู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่าว่ามันมีเส้นทางตรงนี้อยู่ อืม
มันอาจจะลัดเลาะหลบหลีกได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าวมาโดยตลอด
การไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนตในป่าบนเขาบรรทัศน์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นป่าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็เส้นทางลัดเลาะหลากหลายเส้นทางมาก
สภาพอากาศก็ไม่อำนวยด้วยเพราะว่าฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกต่อเนื่องเลยในช่วงนี้
แต่ว่าทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะมีอดีตเจ้าหน้าที่ออกมาประเมินและวิเคราะห์
ว่าคุณผู้ชมเห็นพ้องไปในทิศทางไหน
คืออดีตเจ้าหน้าที่เขาวิเคราะห์เอาไว้ว่ามันมีสามแนวทางที่น่าจะเป็นไปได้ตอนนี้ ครับ
เสียแป้งไม่อยู่ในป่าบนเขาบรรทัศน์แล้วหนีไปแล้วตั้งแต่วันที่ปะทะกับเจ้าหน้าที่แปดพฤศจิกายน
เพราะช่วงนั้นน่ะเจ้าหน้าที่อยู่ในป่าอยู่บนเขาบรรทัศน์กันหมดเลยเจ้าหน้าที่ด้านล่างไม่มีไม่ค่อยมี
ไม่ได้ไปล้อม ไม่ได้ไปเฝ้าด้านล่างอยู่แล้วมันลงได้หลายทางด้วยไงน้องคิง
ถ้าลงไปแล้วแล้วไม่มีใครเฝ้าอยู่อาจจะไปแล้วก็ได้
นั่นไงอันนี้คือหนึ่งนะคะ สอง เสียชีวิตอยู่ในป่าแล้ว ถ้าอยู่คนเดียวไม่มีคนช่วยไม่มีคนนำทาง ครับ อืม
ไม่ใส่รองเท้า ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่เสื้อด้วยใช่ไหมหลังจาก ปะทะกับเจ้าหน้าที่อะ ไม่รอดแล้วมั้ง อืม ใช่
ครับ สามยังอยู่นั่นแหละแต่อยู่ในถ้ำที่เป็นหินปูนในพื้นที่จังหวัดสตูลและจังหวัดตรัง
เพราะว่าเขาหินปูและถ้ำหินปูจะเป็นพื้นที่ราบอาหารสมบูรณ์
ถ้าหลบอยู่ในนั้นหลบได้หลายวันเลย
ส่วนพื้นที่บ้านตระไม่มีถ้ำหินปูนที่เสียแป้งจะไปหลบซ่อนตัวได้มีแต่ซอกหิน
ดังนั้นถ้ายังอยู่อาจจะอยู่ในถ้ำหินปูนในพื้นที่จังหวัดสตูนหรือจังหวัดตรัง
คุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นพ้องข้อไหนคะหนึ่ง สองหรือสาม
ความเป็นไปได้มองยังไงลองส่งข้อความมาคุยกัน
หรือคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะอื่นๆวิเคราะห์ไปในทิศทางอื่นก็ส่งมาคุยกันนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลตะโหนดจังหวัดพัทลุง
ผู้ใหญ่เจริญสิงห์ชนะสิทธิ์
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่อยู่แล้ว เสียแป้งไม่อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้ว
โน่นหนีไปไปเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งตั้งแต่วันปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้วแหละ
อยู่ข้างบนมันยากนะอยู่บนเขาอะ หนาวมากฝนตกไม่มีของกิน
ถ้าอยู่ได้ก็อาจจะโยกย้ายจุดหรือมุ่งหน้าไปพื้นที่จังหวัดสตูน
ซึ่งเป็นที่ตั้งของวรรณอุทยานถ้ำภูผาเพชร
เพราะเจ้าหน้าที่ตรงนั้นน่ะน้อยน้อยกว่ามาก
แล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดของการไล่ล่าแล้ว เจ้าหน้าที่ยังไม่เจอ
ก็เป็นไปได้ว่าเสียชีวิตไปแล้ว เพราะฝนตกติดต่อกันหลายวัน
อาจจะหนาวตายก็ได้ อาจจะลื่นตกเขาตายก็ได้
หรือถูกสัตว์มีพิษกัดตายก็ได้มันเป็นไปได้หลายทิศทาง
ใช่น้องคิงดังนั้นผู้ใหญ่บ้านมองสองทางว่าหนีไปแล้วครับ
สองก็คือเสียชีวิตไปแล้ว ลองฟังเสียงดูค่ะ
ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่ถ้าอยู่นะคงจะเป็นศพ
ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงจริงนะอ่า
เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอยู่ไม่ไหวหรอกมันมันหนาว
หนาวแล้วก็ไม่มีอะไรกินเผลอๆสัตว์ร้ายงูเงี้ยวเขี้ยวขบมันเยอะ
ถ้าถ้าเจอถ้าเกิดว่าไม่เจอกันจริง
แสดงว่าเรียบร้อยอยู่ในป่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้น
มันน่าจะเจอมั่งนะมันออกกลิ่นมั่งใช่ไหม
แต่อันนี้มันไม่เห็นเจ้าหน้าที่ได้พูดถึง
คือกลิ่นคนนี่เวลานั้นก็แรงใช่ไหมลมโชยลมอะไรนี่มันจะแรงอยู่แล้ว
เปอร์เซ็นต์น้อยคิดว่าน่าจะไม่มี คือน่าจะไม่อยู่ในพื้นที่ที่เรา
ไม่อยู่ในพื้นที่มากกว่า คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยน้องคิง
เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์คุณบุญเรืองกดสอง
คุณพงศกรกฎหนึ่งคือเลือกข้อหนึ่งสองสาม
ช่วยกันวิเคราะห์ไปกับเรานะคะว่าตอนนี้เสียแป้งเป็นยังไงบ้าง
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าค่ะว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่เถอะ
ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อน อืม
ทำมาหากินไม่ได้การเข้าไปเก็บของป่าก็ไม่ได้
การจะเข้าไปปลูกพืชไร่ทางการเกษตรก็ไม่ได้ ก็เลยมันลำบากมากในส่วนของ
ชาวบ้านในพื้นที่ แต่แหมมันก็เจ้าหน้าที่ก็อยากจะจับให้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นภารกิจที่ จะต้องตามล่าตัวผู้ร้ายนะฮะ อืม
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแต่ว่าอีกด้านหนึ่ง
ก็เข้าใจหัวอกของชาวบ้านที่อาจจะเริ่มได้รับผลกระทบนะฮะ ค่ะ